บ้านที่ขอนแก่นมาร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
บอกว่าในพื้นที่เนี่ยโอ้โหกองทัพมา
ทัพบกทัพเรือตำรวจไม่ใช่

มารบกวนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ปีโอ้โหคุณผู้ชมชาวบ้านเขาทนอยู่ได้ยี่สิบปีเลย

ยังต้องกางมุ้งเลยนะคะเอาไปดูภาพกันหน่อยค่ะ

หน่วยงานใดก็ซอยบ่ได้ นี่แล้วเบิ่งแน่นี่ ตกใส่เขาก็ นี่ขนาดกลางมุ้งนะ

เลี้ยวเบิงแน่อ่าดูหน่อยซิ

จุดนั้นไม่ใช่แมลงทอดที่เอาไว้กินแกล้มกับส้มตำอะไรนะคุณ

เป็นชาวบ้านในตำบลโคกงามอำเภอฝางจังหวัดขอนแก่น
เนี่ยค่ะมันไปปนอยู่กับในลาบในส้มตำ
เดี๋ยว ทานโทษ ทานแมลงวันง่ายกว่าไหม โอ้โหมัน น่ากลัว มันน่ากลัวมากแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานเลยนะร้องศูนย์ดำรงธรรมขอนแก่น
เขาบอกเป็นภาพในขณะที่เขากินข้าวอยู่และเนี่ยกางมุ้งแล้วนะ
มันยังหลุดลอดเข้ามาบางตัวเนี่ยแทบจะบินเข้าปากอยู่แล้วเนี่ยนะ
พี่คนนี้ชื่อว่าคุณพิษสมัยบรรจงปรุอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นชาวบ้านมาร้องเรียนบอกว่าชาวบ้านในหมู่บ้าน
ได้รับความเดือดร้อนจากแมลงวัน อยู่ทุกที่เลย
ทำให้สุขอนามัยภายในหมู่บ้านมันแย่ลง
มีคนท้องเสียท้องร่วงจากการกิน
เขาเอาเรื่องนี้ปรึกษากันในหมู่บ้านเลย
แล้วคุณพิษสมัยอาสาค่ะ
เป็นตัวแทนของคนในหมู่บ้าน
เป็นความหวังของหมู่บ้านเอาความเดือดร้อนนี้มาร้องเรียน
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาอย่างจริงจังหน่อย
ซึ่งแมลงวันที่มันบินอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย

มันมาจากการเลี้ยงไก่ภายในฟาร์มแห่งหนึ่ง
ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้าน มันมีฟาร์มไก่ไง ใช่ค่ะ แล้วบอกเป็นอย่างนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว อ๋อ มันมีสาเหตุ
สังเกตว่าฟาร์มไก่มันตั้งมายี่สิบปีแมงวันมันก็มายี่สิบปี
ร้องเรียนไปยังผู้นำชุมชนหน่วยงานท้องถิ่นไม่มีใครสนใจเลย

ที่ผ่านมามีการพยายามขอร้องให้ทางฟาร์มไก่แก้ไขปัญหาหน่อย
เพราะว่า ยี่สิบ ปีมันต้องมีการพูดคุยอะไรกันบ้างแหละ
พี่สมัยบอกว่าก็เคยมีการแก้ไขนะ
ฟาร์มทำยังไงแจกกระดาษดักแมงวันให้กับชาวบ้านจ้ะ

ไม่มาพูดคุยด้วยนะแจกกระดาษให้บอกว่าไปแก้ปัญหากันได้นะ
หรือบอกจะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนให้กับชาวบ้าน

ริงนะคะโอ้โหน่ากลัวมากเนี่ยค่ะ
กลายเป็นว่าเนี่ยคุณผู้ชม
แมลงวันหาง่ายกว่าสัญญาณไวไฟ